คุณผู้ชมคะปลายปีแบบนี้นะหลายคนนะบอกว่าเฮ้ยเตรียมแพ็คกระเป๋าเที่ยวกันดีกว่ามีแพลนไหมจ๊ะเชอรี่พี่แจ๊ค

เหมือนสาวคนนี้เลยค่ะคุณเชียร์ที่คำพรเธอก็เตรียมที่จะไปเที่ยวเหมือนกัน
แต่เที่ยวครั้งนี้เนี่ยเธอจะไปไกลถึงนู่นเลยนะคะยุโรปเลยนะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันดีแหละว่าบางประเทศเนี่ยเขาเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศได้แล้วใช่ไหม
ตัวสาวเชียร์เองเนี่ยก็รีบจัดการเตรียมตัวเพื่อจะไปทริปที่ยุโรป
นานประมาณหนึ่งเดือนเลยนะคะ
ตั้งใจว่าจะไปกับเพื่อนรวมไปถึงหวานใจไฮโซบิ๊กธนพลด้วย
แต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นนะจ๊ะว่าจะได้บินไปตามแพลนที่วางเอาไว้หรือเปล่า
ส่วนเรื่องความหวานเจ้าตัวก็ตอบแบบติดตลกว่า
หวานได้ทุกที่เลยค่ะจะไปที่ไหนก็หวานได้
ส่วนทริปนี้จะมีลุ้นให้เห็นซีนคุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่า
อันนี้น่าลุ้นนะไปฟังคำตอบจากปากของสาวเชียร์กันเลยจ้า
มีแพลนแล้วแต่ว่าจะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้
จะไปต่างประเทศนั่นแหละค่ะ จะไปแถบยุโรปค่ะ
เตรียมบินสุดแต่ตอนนี้ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ
หรือถ้าแผนไม่สำรองไปอังกฤษได้จริง

ลูกค้าเข้า YouTube ได้นะคะ

อยากให้เขาไป อยากเปลี่ยนที่โรแมนติกหรือเปล่าคะ

นี่หน้าสโมสรทหารบกยังได้เลย คุกเข่าเลยเหรอ ยืนก็ได้ เนี่ยเราก็ดักทางอะ กำลังจะบอกเลยว่าถ้า ยืนก็ได้ยืนก็ได้แต่จะมีไมค์
คุกเขาน่าจะมี ผูกเชือกรองเท้า โอเคสวัสดีค่ะ
งงไปหมดแล้วอันไหนจริงอันไหนเล่นเนี่ยเชียร์ เออนะ ตอบโบ๊ะดีนะ
ต้องรอลุ้นกันไปอีกทีนึงเรื่องความรักนะจ๊ะเรื่อง
ความรักว่าปังแล้วเรื่องธุรกิจขายอาหารเสริมก็ปังไม่แพ้กันนะคะสาวเชียร์ประกาศปีหน้าเดินหน้าลุย
ธุรกิจอย่างเต็มที่เลยพร้อมกับ

สนุนปีหน้าเนี่ยเขาตั้งเป้าโกยรายได้แบบจุกไปเลยจ้า

ทั้งเรื่องรักเอ่ยเรื่องงานเอ่ยโอ้โห